คุณผู้ชมจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มันมีเหมือนกับตอนแรกอาจจะมีคำสั่งออกมา
เรื่องของการห้ามนั่งกินอาหารที่ร้าน
แล้วก็ทำให้มีร้านโกดังชาบูแถวตลาดภู
เนี่ยออกมาโพสต์เรื่องนี้บอกว่าต่อให้รัฐสั่งให้ปิด เขาก็จะไม่ปิดเขาจะ เปิดขาย เออ ใช่ค่ะเออทีนี้คือคำสั่งของทางรัฐบาลเนี่ยก็มีออกมาอีกล่าสุดก็คือ อือฮึ เออ เขาก็จะยอมครับ ไม่งั้นเขาตายอย่างเดียวเลยเขาจะยอมเปิด จะดื้อเลย
ให้ทานที่ร้านได้ถึงแค่สามทุ่ม

ทีนี้ทางเจ้าของร้านโกดังชาบู
เขาก็น้อมรับนะปฏิบัติตามเขาปรับตัวค่ะ
แต่ทีนี้ที่เราจะให้ดูเนี่ยจะให้ดูเมื่อคืนค่ะ
เมื่อคืนเป็นคืนแรกเลยนะที่มีการไลฟ์ขายของ

การไลฟ์ของเขาที่ร้านโกดังชาบูเป็นยังไงคะ
พี่ๆด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนาะอยากจะ สั่งซื้อสามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ สั่งได้นะคะ ยังเปิดรับออเดอร์อยู่เนาะเรามีตอนนี้หนูมีสาม
เซตนะคะมีเซตสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมี
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อืม

ใช่ยังไม่ค่อยถนัดยังไม่ค่อยเก่งนะ
เอาผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยดิฉันเชื่อ
เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละไลฟ์อีกสองสามครั้งเท่านั้นแหละจะคล่องเลย
เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นคืนแรกนะ
ที่เขาให้นั่งกินที่ร้านได้ถึงสามทุ่มนะคุณผู้ชม
เปิดตั้งแต่เขาบอกว่าลูกค้าเข้ามาประมาณห้าหกโมงเย็น
แล้วพอสักสองทุ่มเนี่ยไม่เหลือลูกค้าแล้ว
เพราะว่าอันนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไร
ว่าลูกค้าเองก็เข้าใจรู้ว่าต้องปฏิบัติตัวยังไง
พอสักสองทุ่มปุ๊บเช็คบินเรียบร้อยแล้ว

ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดคำสั่งอะไรต่างอาณาด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้ววัตถุดิบที่ทางร้านเขาเตรียมมาทั้งหมด
เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนอาจจะเคยขายให้คนมานั่งกินที่ร้าน
เปิดไลฟ์เนี่ยตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสามคุณผู้ชม
คือขายตอนดึกเลยอะค่ะ
ก็คือมานั่งที่ร้านไม่ได้แต่เราไลฟ์ขายแล้วกัน
ใช่แต่ทีนี้การเลือกช่วงเวลาก็มีผลนะคุณสุดสกุล
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไลฟ์ช่วงเย็นช่วงค่ำเนี่ย
คือคนมันก็ไปนั่งกินที่ร้านอยู่แล้วไง

เขาก็เลยเลือกที่จะไลฟ์ตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสาม

ส่งถึงบ้านแล้วก็ส่งฟรีด้วยเขามีสามเซตคุณ
ราคาเนี่ยมี สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้า แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถามนะว่าเป็นยังไงอะพอมี Delivery เขาบอกว่าถ้าเกิดเอาตรงๆอะมันก็ไม่ได้เรียกว่าขายดิบขายดี
เท่าไหร่หรอกเพราะว่าชาบูก็แหมอย่างที่เรารู้กันถ้าเกิดกินชาบูมันต้องกินที่ร้านใช่ไหม
มันต้องมีหม้อเมอร์ต้องมีเครื่องอะไรต่าง
แล้วมันเป็นการกินที่ต้องใช้เวลา
คนกินที่บ้านบางทีเอาจริงขี้เกียจเตรียม
จะเตรียมหม้อเตรียมน้ำซุปมากินที่ร้านมันก็สะดวกดี

ใช่แต่ว่าทางร้านก็บอกว่านี่คือความท้อรอบที่สองที่ต้องเจอนะ
หลังจากโควิดระบาดเนี่ยก็สู้มาทุกทางแล้ว
แม้แต่ตอนที่ไลฟ์ขายชาบูเนี่ยตัวเธอนะนะก็ตำส้มตำขายลูกค้าไปด้วย
มีลูกสาวคอยช่วยไลฟ์คอยให้กำลังใจอยู่ข้างตลอดเวลา
สามีก็ช่วยไลฟ์ขายกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
รวมถึงมีเพื่อนแม่ค้ามีลูกค้ามาให้กำลังใจบอกว่าให้สู้
อยากให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ